ดูคลิปอุบัติเหตุต่อไปนี้กันหน่อยนะคะแล้วก็ช่วยวิเคราะห์
นิดหนึ่งพี่เบิร์ต ก๊อฟแล้วก็คุณผู้ชมนะคะว่ารถบรรทุกคันครับ
เนี่ยตั้งใจถ้าเกิดว่าภาษาคนที่ใช้รถใช้ถนนตั้งใจตบรถ
มอเตอร์ไซคันนี้ให้ให้คว่ำหรือเปล่านะคะ

คุณดูนะคะวงกลมสีแดงรถมอเตอร์ไซคันนี้แหละ
ที่โดนตบนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะเปลี่ยนเลนฟ้า

พี่ว่าตั้งใจอาจจะมีปัญหากันมาก่อน
ปาดหน้าปาดอะไรกันหรือเปล่า
ตั้งใจแหละเพราะว่าข้างหน้าเขาก็โล่งนี่

แต่มุมหนึ่งของชาวเน็ตบางส่วนนะฮะ
เขาบอกว่าเอ๊ะรถบรรทุกคันนี้
หลบรถด้านขวาหรือเปล่า

แล้วก็มาตบรถมอเตอร์ไซคันนี้จนรถมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำลงไป

แต่ชาวเน็ตส่วนใหญ่มองเหมือนทั้งสองท่าน
ว่าลักษณะพฤติการคือเหมือนกับตั้งใจ

นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของรถคันหนึ่งค่ะ
ที่ขับตามหลังรถบรรทุกมา
คุณผู้ชมเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ
รถบรรทุกกำลังขับแซงมอเตอร์ไซคันนี้ไป
แต่จู่รถบรรทุกก็ขับมาเบียด
ท้ายของรถบรรทุกเนี่ยสะบัดไปกระแทกกับรถมอเตอร์ไซค
จนรถมอเตอร์ไซค์ล้มคว่ำกลางถนนนะคะ
จากนั้นรถบรรทุกก็เร่งเครื่องขับออกไปทันที
ไม่ลงมาดูคนเจ็บแม้แต่น้อย
ซึ่งคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นผู้หญิงด้วยอายุสี่สิบหกปีค่ะ
แต่เคราะห์ยังดีนะแค่บาดเจ็บไม่ถึงขั้นว่าเสียชีวิตที่โชคดี

พอมอเตอร์ไซค์เขาล้มคว่ำแล้วไม่มีรถหลังตามมาเหยียบซ้ำ
คือจะว่าหลบรถที่เราดูจากภาพ
มันก็ไม่มีรถมาขึ้นมาให้เขาต้องหลบตอนนั้นนะ
ดูนะดูนะ อ่าเนี่ยครับ นี่ค่ะ
มันก็ไม่ได้มีรถถึงขนาดมาที่เขาจะต้องหลบทันที
อ่า ปึ๊บเห็นไหมช่วงนี้มันไม่ได้มีรถคันไหนขึ้นมานี่
นี่ไงอ่าแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
ชาวเน็ตบางส่วนว่าก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์คือขี่บนเส้นเลยเห็นไหมคะ
คือเอาจริงจริงก็ไปอยู่กลางถนนอะใช่
ไม่ยอมขี่ อะไรแบบนี้ ไม่อยู่ในเลนอะถูกไหมคะ เออนะคะ ควรจะ
ขี่ให้บางทีก็อยู่ชิดซ้ายอยู่ ในเลนในเลนหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยรถใหญ่เขาก็ ค่ะ ครับ
เราผมก็เคยเจอนะ คือคนขี่รถอาจจะไม่แข็งไม่ได้ไม่ได้ระวังเนี่ย ค่ะ

คือฉันมาแบบนี้ฉันก็จะไปของฉันเรื่อยบางทีมันก็ไปกีดขวางการจราจร
ใช่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุวินทวงขาออกหน้าห้างบิ๊กซี
อาการล่าสุดของคุณผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
ญาติคนเจ็บบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือไปตามเรื่องกับตำรวจแล้วก็ขนส่งก็ไม่มีความคืบหน้าก็เลยมาร้องสื่อแบบนี้นะคะ